ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตในเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจของคนในครอบครัวของคุณนะครับ
และในวันนี้นะครับครอบครัวที่มีวิกฤตมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ
เป็นชีวิตของครอบครัวหนึ่งแล้วก็มีความรักอันอบอวนของคุณตาและคุณยายซึ่งท่านใช้ชีวิตร่วมกันมาถึงห้าสิบกว่าปีนะครับ
และความรักของคุณตาคุณยายนี่เองนะครับซึ่งเป็นพลังที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่อยู่กันมา
ทั้งสองนี้นะครับเป็นลมหายใจซึ่งกันและกัน
ถ้าวันหนึ่งวันใดขาดคนหนึ่งคนใดไปอีกหนึ่งชีวิตคงจะอยู่ต่อไปไม่ได้บนโลกใบนี้
ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
ตั้งแต่จำความได้อยู่กับตายายมาตลอด
จนหนูเรียกเขาว่าพ่อตีแม่ใหญ่หนูรักเขาเหมือนพ่อแม่คนหนึ่งเลย
ชื่อนาเดียค่ะ ชื่อจริงนาราจงศักดิ์ศรี อายุ สิบห้า ปี
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสตรีวัดระฆัง
ตั้งแต่เด็กตายายเลี้ยงมาตอนนั้นสบายมากค่ะ
ไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่เลย ยิ้มได้ทุกวัน อยากได้อะไรได้มาหมดเลยแบบ
พอเริ่มโตมาขึ้นอนุบาลมาก็ตอนนั้นก็ยังมีความสุข
พอเริ่มเปลี่ยนก็ประมาณปห้าปหกได้ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยสบายก็เริ่มแย่ลง
ก็เป็นโรคไตนะครับเจ็บหน้าอก เจ็บหน้าใจเนี่ย
รู้สึกเหนื่อยง่ายแต่ว่า มันก็มีมันก็มี
เดินเดินไปมันก็หอบอะ ทองพูนจงศักดิ์ศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแดงค่ะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
และตัวฉันก็เป็นมะเร็งมะเร็งในตับ

เราได้ทำพระได้งานเยอะแล้วก็มีเงินเป็นแสน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงตะพายเลี้ยงได้หมด
ตังค์ทำพระเนี่ยมันเหลือเหลือเก็บเหลือกิน
ไปเที่ยวที่ไหนไปบางแสนไปอะไร
เราก็ใช้เงินอันที่ทำพระนั่นแหละ ที่ตาป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะคะ เราใช้เงินเยอะมากค่ะ เพราะว่า
ค่าใช้จ่ายมันสูง ระหว่างที่เรารักษาไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ค่ายาค่ากิน ค่าเรากินในครอบครัว เงินที่มีอยู่ มันก็ต้องหมดไปเรื่อยๆ ทองเพชร แม้แต่พระ เราก็เอามาขาย
เพราะว่าค่าที่จ่ายมันสูง
ไม้เครื่องมือเนี่ยเราเก็บขายหมดแม้แต่พิมพ์พระเราก็ขายค่ะ มาเริ่มลำบากตอนที่ตาหนูป่วยค่ะ แล้วเขาเหมือนไม่มี ไม่มีแรงอย่างนู้นอย่างนี้
เหมือนทำแบบไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อน จากที่เดินไปไหนมาไหนได้
อาจจะนั่งอยู่แต่ในบ้าน ทำพระไม่ไหว ไปพาชุมชนไม่ได้
คนอื่นก็ต้องมาเป็นแทน ยายก็ขายโคกระสากทิ้งไป ก็
ตอนนั้นที่แม่รู้ว่ายายขายสากกับครกทิ้งไปแม่เขาเสียใจมาก
เหมือนตัด ตัดต้นทางหาเงินตัวเองไปแล้วอะ
ร้านผมไปวันนี้อยู่หลังวัดครับ รับจ้างเขาครับ ไม่ใช่เจ้าของร้าน
รับกินเปอร์เซ็นต์เฉยๆครับ เพราะว่ามีรายได้พอเล็กๆน้อยๆ
บ้านปัจจุบันนี้พ่อแม่ผมอยู่สองคนนะครับ

แล้วน้องสาวก็ไปอยู่แถวพุทธมณฑลสายสอง
ชีวิตความอยู่บางวันถ้าเกิดหาเงินได้

อย่างอย่างถ้าจันขับรถได้ตัวฉันขับรถได้
ได้เงินก็จะเข้ามา

แต่ถ้าบางวันเกิดทั้งพี่ทั้งน้อง
คือได้เงินแต่ได้น้อยพี่ชายขายของไม่ได้
พ่อแม่ก็จะไม่ได้เงินด้วยไม่ได้เงินในในในวันนั้น

เอาโจ๊กเอาอะไรมาให้พ่อกับแม่แม่กิน
ผัดกันกับพี่ชาย พี่ชายนี่บางวันก็จะเข้ามามาดูแล
วันนี้ผมก็พาจะมาดูแลนะครับ
ใครว่างก็มาครับใครว่างสลับกันไปมาครับ
มาช่วยดูแลหาข้าวหาปลาให้พ่อแม่
น้องบ้างหลานบ้างสลับกันดูแล
ทีหลานก็กลับจากโรงเรียนก็มาช่วยดูแลปู่ย่า

หนูเริ่มโตมาหนูก็ชอบทำขนม
หนูก็ลองทำขนมไปขายที่โรงเรียน
คอนแฟคอะไรอย่างเงี้ยหนู

แล้วคราวนี้พอทำมามันก็ work ก็เลยลองเอาไปขาย
เพื่อนลองกินเพื่อนชอบเพื่อนก็บอกขอสั่งซื้อ
เอา ก็ทำไปเผื่อเพื่อนๆค่ะ
ก็เลิกเรียนมาหนูก็ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหน

ก็แบ่งเบาภาระลุงกับแม่ด้วย
เขาจะได้มีงานของเขาไปทำค่ะ
แบ่งหน้าที่กันไปหนูช่วยได้เท่าที่หนูช่วยอะค่ะ
เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
แล้วมาเจอในสภาพชีวิตอย่างนี้แล้วมัน

อยู่ไปก็มันก็ไร้ค่า
คิดแล้ว ตายดีกว่า
เราไม่เสียดายของพวกนี้ค่ะ

แต่ชีวิตแฟนเราสำคัญกว่า

เราก็ไม่อยากให้ตายจากกันไป
ถ้าเขาตายเราขอเราตายก่อน

เพราะอยู่กันมาตั้งห้าสิบฝ่าแล้ว

อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแต่ไม่ทิ้งกันไปไหน

ถ้าฉันนอนข้างล่างเนี่ยฉันนอนเพื่อเขาหล่นมาล่ะ

ถ้าไม่มียายอยู่

ให้ตากับยายมารักษาเขา

จะได้ ลดทุเลาไปบ้าง
ถ้ายายขาดตาไปก็คงขาดกำลังใจแน่นอนค่ะ

ถ้าเกิดขาดใครสักคนไปมันผูกพันนะคะ

บนความยากจนบนความป่วยไข้
แต่ยังมีรักแท้ที่ดูแลกันมา

จนถึงตอนนี้ล่วงไปถึงห้าสิบกว่าปี

ส่งต่อไปยังลูกยังหลาน
ทำให้เขาได้เห็นรักแท้ที่บริสุทธิ์ครับ
และครอบครัวของพี่จันทร์อยู่ที่นี่แล้วครับ
ขอต้อนรับทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ

แนะนำกันก่อนก็จะมีคุณตาตินะครับ

แล้วก็พี่จันพี่จันนี่คือลูกสาว

เป็นคนสุดท้องพี่ชัยเป็น คนที่หนึ่งคนแรกเลย คนโตครับ คนแรก
แล้วคนระหว่างขั้นนั้นก็คือเสียชีวิต
สองคนแล้วครับตายไปสองคนครับ
ก็เหลือกันเท่านี้ในครอบครัว
ส่วนหลานสาวและลูกนาเดีย
ก็เป็นลูกของคุณแม่จันทร์
เห็นบอกว่าอยู่กับคุณตาและคุณยายมา

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตนะครับที่จะเห็นในภาพชีวิตบอกว่า
ตอนแรกไม่มั่นใจเลยว่ามีรักแท้และรักจริงนี้อยู่
แต่เห็นคุณตาคุณยายเป็นแบบอย่าง
ในเรื่องราวด้วยบอกว่าเห็นยายต้องนอนอยู่ข้างเตียง

เขานอน ข้างบน บางครั้งผมก็ ตกไปลง โดนเขาว่า

วันหนึ่งวันใดเกิดตานอนแล้วพลิกลงไปตก

ครับยายค่ะยายเป็นเครื่องให้

แม่ก็เจ็บค่ะ ตาจ๋า
ครับ ตารักยายมากแค่ไหนครับ
พูดถึงรัก มันรักกันนานยาวนานมากครับ
ก็คือตะก็ตายแทนกันได้เลย

ก็เลย ก็อยู่อย่างคนไร้ค่านอนอยู่กับบ้านอย่างเดียว
เห็นบอกว่าเคยคิดสั้นด้วยเหรอตา
ครับ เคยจะฆ่าตัวตาย ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโรคนี้มันไม่มีโอกาสหายแล้ว
หมอบอกแล้วไม่มีโอกาส มีเป็นตลอดชีวิต
แข็งนะครับเป็นกำลังใจให้
แล้วเรื่องคิดสั้นไม่เอาแล้วนะต้องอยู่สู้กัน
เพราะว่ารู้ว่าลมหายใจคือขาดใครไปคนหนึ่งก็ไม่ได้
สู้ให้ถึงที่สุดนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้

สิ่งที่หนูต้องมาอยู่กับตากับยายเนี่ย
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่มีปัญหากันนะครับเห็น

อาคานร่างบ้าง

ห้องน้ำค่ะ มีอะไรจะบอกตา

มากนะเก่งมากจนข

ก็คือแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศเลย

คือการที่จะไปเรียนแลกเปลี่ยนได้เนี่ยนะครับ
ก็ต้องมีทุนรอนในการไปเรียนแต่ด้วยเพราะเอิญ
บุญมีแต่กำบังอีกไหมคุณเอ้ย
ก็เลยไม่สามารถที่จะได้ไปตรงนั้น

เสียใจค่ะแต่ถ้าหนูไปก็ไม่มีใครดูแลตายาย
ตอนเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีใครดูแล
หนูอยู่หนูดูแลตายายดีกว่าค่ะ
หัวอกของคนเป็นแม่เนอะ

คือช่องทางที่ลูกจะไปมีอนาคตที่สดใส

สิ่งที่หนูกำลังทำอยู่เนี่ยมันประเสริฐมาก
รู้ไหมลูกว่าหนูกำลังเรียนวิชาชีวิตที่หลายคนไม่ได้เรียนและไม่มีโอกาสได้ทำนะลูก
การที่เรากระตันยูรู้คุณต่อบุพการีของ

ข้าวคำน้ำหยดที่ให้ท่านกินตรงนี้พี่เอคิดว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล
คิดว่าหนูต้องประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าแน่

การศึกษาไม่สายสำหรับคนที่ฝ่ายรู้
เดี๋ยวมีโอกาสเราสามารถทำได้แต่ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ต่างหาก
ที่เราต้องรีบทำก่อนนะลูกนะ

พี่จันพี่จันเป็นลูกคนสุดท้องเลย

ขับวินมอเตอร์ไซค์มานานหรือยังครับ

เห็นบอกว่าตอนที่พี่จันเนี่ยเวลาขับเนี่ย

วันไหนถ้าเกิดว่าได้เงินจากวินมาเนี่ย
ก็เอามาให้พ่อแม่มีมากก็ให้มากมีน้อยให้น้อย
วันไม่มีเลยก็เอาอาหารการกินมาส่งท่าน

ค่ะก็ทำทำให้พ่อกับแม่นะคะ

สายสายถ้ามีเงินก็สายสายจะเข้าไปดู

ข้าวแล้วก็ทิ้งเงินไว้ให้พ่อกับแม่ไว้ใช้
จ้ะ ห่วงอะไรลูกสาวคนนี้ไหมครับ
อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้บ้าง

พี่ชัยนี่ก็เป็นพี่ชายนะครับมีรายได้จากอะไรบ้างครับทุกวันนี้
สังฆทานกับปลาครับ แต่ไม่ใช่เจ้าของร้านเรียกกินเปอร์เซ็นต์เขาครับ

พี่ชัยตอนนี้ห่วงอะไรทั้งสองท่านนี้มากที่สุดครับ
ก็อยากให้ท่านอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
พยายามช่วยท่านนะครับช่วยเท่าที่ผมช่วยได้ ช่วยที่หาได้
ก็มามาหาท่านบ่อยๆทีก็เอาของเข้าของจากที่พระท่านให้มาเนี่ย
ก็มาแบ่งพ่อแม่ทานบ้างครับ ให้พ่อแม่ได้ทานครับที่วัดนะครับ
สาธุ ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่งเนี่ย
ก็ ให้พ่อแม่เขาครับ ให้พ่อแม่ได้ต่ออยู่ด้วยกันนานๆครับ คิดว่า

ใช่ครับเป็นทุนรักษาท่านต่อไปครับ
เพื่อที่จะให้ท่านได้มีลมหายใจอยู่กันไปนานนะครับ

และขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณแม่และคุณพ่อด้วยนะครับ
วันนี้นะครับทั้งคู่นี้ก็คือคู่ชีวิตที่ทุกท่านมาบนเวทีแห่งนี้
เพื่อที่จะมาต่อลมหายใจซึ่งกันและกัน

ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการตอบคำถามนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วคู่ชีวิตที่เราได้รับฟังเรื่องราวไปนั้นนะครับ
ก็เป็นคู่ชีวิตอีกหนึ่งคู่ที่ดูแลซึ่งกันและกัน
เป็นลมหายใจซึ่งกันและกันใช้ชีวิตด้วยกันมา
ยาวนานถึงห้าสิบกว่าปีนะครับขาดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปก็ไม่ได้
เพราะถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากไปอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็คงจะไม่มีลมหายใจอยู่ไปได้เพราะว่าขาดกำลังใจนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้กับครอบครัวของพี่จันจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตกับคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ผูกพันกับชุมชนวัดระคังมากแค่ไหนครับ
ยายผูกพันวัดระคังเนี่ยเพราะยายเป็นเด็กวัดระคังเกิดที่วัดระคังค่ะ

ประตูเอกของวัดระคัง มีชื่อว่าประตูอะไร
ประตูเนี่ยเขาสร้างใหม่หมดค่ะยายมั่นใจว่ายายตอบถูก